เดี๋ยวเนี้ยคนรักแฟนลงแฟนเขาเรียกคนคลั่งรัก
ไม่ว่าจะหยิบจะจับจะพูดจะคุยจะกระพริบตาปิ๊บ

และหนึ่งสาวที่ขึ้นชื่อว่าคลั่งรักตัวแม่
ก็ต้องยกให้สาวแต้วจ้า
คลั่งยังไง คลั่งขนาดไหนไปดู And it comes without.
ใครไหวไปก่อนเลยจ้า
นี่ละลายเป็นไอติมโดนความร้อนแล้ว
สายตาแต้วนั้นอย่าว่าแต่ไฮโซไนละลายเลยค่ะ
ดันเองก็ละลายไม่ไหว
สมมากสมฐานะคนคลั่งรักตัวจริงไม่อิงแอบ
เจอสายตาแบบเนี้ยโอ๊ยเป็นลม